มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งศิลปินที่แฟนรักกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ

หลังจากที่ห่างหายจากการปล่อยซิงเกิลไปนานเนี่ยล่าสุดน้องบอกว่า

เพราะว่าเร็วนี้จะมีเพลงใหม่ให้ได้ฟังกันด้วยนะคะส่วนงานอื่น
น้องก็ยังรับเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นละครซีรีส์หรือแม้แต่งานจ้างลิเกยินดีรับอยู่นะคะหลังจากนี้บอกเลยขอลุยงานอย่างเต็มที่ไปฟังเสียงน้องแบงค์กันสักหน่อยค่ะ แอบกระซิบไปว่า เร็วๆนี้อาจจะมีซิงเกิลนะครับ ตอนนี้หลากหลายมาก
เหมือนแบบว่าเราพร้อมลุยเต็มที่อะครับ ใช่ ทั้งงานเพลงงานละครงานลิเกอืมอืมอืม อืมอืม
คือทำทุกอย่างเลยปีนี้บอกเลยว่าโฟกัสงานเลย สองสาม ปีต่อจากนี้ไป จากนี้ลุยงานอย่างเดียวรอติดตามผลงานน้องได้นะคะ ใช่แล้วค่ะน่าจะถูกใจพ่อยกแม่ยกกันนะ